คุณผู้ชมครับยังคงมีเรื่องของอุบัติเหตุ
รายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องผมขอไปที่อีกหนึ่งอุบัติเหตุแล้วกัน
คนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
คุณผู้ชมด้วยความที่ฝนตกถนนลื่นประกอบกับตัวเองก็เมา
สุดท้ายแหกโค้งตกครองเสียชีวิต

คาแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะมันมีหลายปัจจัยนะ
ทั้งตัวเองก็เมาแล้วก็สภาพเรื่องของฟ้าฝนด้วยนะครับ
นี่เป็นสภาพรถจักรยานยนต์พ่วงข้างครับนี่ลงไปในคลองล้อชี้แบบนี้
แล้วคนขี่ก็จมอย่างที่เห็นนั่นแหละครับโดนทับอีกทีนึงเห็นแต่ขาโผล่ขึ้นมา
จุดนี้เขาเรียกว่าครองวังทิพย์หมู่สิบเอ็ดนะฮะตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่แหละครับ
แล้วมันห่างจากถนนลึกลงไปต้องสามสี่เมตร
กู้ภัยต้องลงไปตรวจสอบเคลื่อนย้ายรถขึ้นมาเคลื่อนย้ายศพขึ้นมาท่ามกลางสายฝนนะ
ฝนก็ยังคงตกมาต่อเนื่องผู้เสียชีวิตเป็นชาวเมียนมาครับชื่อว่าในเมียวนะฮะ
ไม่ทราบนามสกุลอายุสามสิบหกปีแล้วทีนี้หลังเกิดเหตุนะฮะ
ภรรยาของผู้ตายชื่อว่ามิกนางสาวมิกเนี่ยนะฮะก็มาโอ้โหร้องไห้ร้องห่มเล่าแบบนี้
สามีทำงานเป็นคนสวนค่ำเมื่อวานโทรไปคุยกันแล้วแล้วเขาก็บอกว่า
ถ้าเมาเนี่ยนอนนะไปนอนที่ทำงานเลยไม่ต้องกลับมาไม่ต้องขับรถกลับมา
อันนี้ภรรยาบอกไปหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้จนกระทั่งเมื่อเช้าที่ผ่านมามีคนไปเจอครับ
ซาเล้งก็คือรถจักรยานยนต์พ่วงข้างตกลงมาในคลอง
ตอนแรกเห็นแต่รถยังไม่เห็นคนก็เลยแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบ
สุดท้ายก็ติดอยู่นะฮะรถทับอยู่แบบนี้แหละครับ
ไม่ได้หายไปค่ะไปทำงานแต่ทุ่มนึงยังไม่ถึงบ้านเลยหนูโทรไป ปกติทำงานกี่โมง ห้าโมงก็เลิกแล้วค่ะ ห้าโมงก็เลิกแล้วแกนั่งเล่กับพี่เขาแกนั่งกินเหล้านั่นแหละเขาบอกว่าอยู่วารีเขานี่แหละเขาบอกหนูหนูก็เลยบอกว่า ได้ยินเสียงเหมือนเมาแล้วหนูก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นนอนตรงนั้นแหละไม่ต้องกลับมาหรอก
เบื้องต้นตำรวจก็คาดกันว่าผู้ตายน่าจะเมาแหละครับ

แหกโค้งแหกโค้งตกลงไปในคลองเสียชีวิตนะครับก็มีการนำร่างของผู้ตายไปชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาล
เพื่อไปหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกทีหนึ่งนะครับ